กลับมาช่วงนี้นะคะมาดูเหตุการณ์ยิงกันตายที่จังหวัดนนทบุรี
ซึ่งเพิ่งเกิดขึ้นสดร้อนเมื่อเช้าที่ผ่านมานี่เองนะคะ
กรณีนี้สาวธอมค่ะมาหาหญิงคนสนิทที่บ้าน

แล้วใช้ปืนจ่อยิงจนกระทั่งเธอเสียชีวิตค่ะ

ทีนี้ตำรวจเขาเองก็ไปแกะภาพคนร้ายจากกล้องวงจรปิด
พยายามที่จะหาเบาะแสตามตัว
ปรากฏว่าคุณผู้ชมจังหวะที่เข้าไปจับกลุ่ม
ธอมคนนี้เนี่ยขัดขืนทำให้อาวุธปืนที่เอามาด้วยเนี่ย
ลั่นถูกโคนขาของตัวเองคือต้องเรียกว่ากรรมตามทันนะ
เอาล่ะคุณผู้ชมนี่คือจุดเกิดเหตุ
หลังจากที่ตำรวจสพบางใหญ่ เขาได้รับแจ้งเหตุ
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบบ้านของผู้เสียชีวิต
ภายในหมู่บ้านบัวทองตะบนเสาทงหินอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีนะคะ
บ้านหลังเกิดเหตุคือลักษณะนี้เลย
เป็นบ้านทาวน์ฮาวส์สองชั้น
ตำรวจไปถึงไปพบกับศพนางสุภาพมูลมงคลอายุห้าสิบห้าปี
นางสุภาพเป็นเจ้าพนักงานสาธารณสุขชำนาญการ
สำนักงานเขตตลิ่งชันไปพบในสภาพคือนอนเสียชีวิต
สภาพศพถูกยิงด้วยอาวุธปืนลูกโม่
เข้าที่ขมับซ้ายกระสุนฝังในหนึ่งนัด
แล้วก็ไปพบรอยกระสุนยิงเข้าที่ท้ายรถเก๋งอีกหนึ่งนัดด้วยค่ะ
ตำรวจสอบสวนนะคะทราบว่าคนร้ายเป็นผู้หญิง
อายุสักประมาณห้าสิบปีคือลักษณะเหมือนสาวธอม
ตัดผมสั้นมาดักซุ่มรออยู่หน้าบ้าน
พอเห็นนางสุภาพผู้ตายขับรถออกมา
แล้วกำลังจะลงไปปิดประตูบ้านเพื่อไปทำงาน
คนร้ายใช้อาวุธปืนเข้าไปหาเลยค่ะ
จากนั้นก็มีปากเสียงกันอย่างรุนแรงเลยนะคะ
ขณะเกิดเหตุเพื่อนบ้านเล่าให้ฟังแบบนี้

ร้องขอความช่วยเหลือร้องขอชีวิต
แต่ไม่วายคนร้ายก็ยังกระหน่ำยิงค่ะ
ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นสามนัด

เห็นคนร้ายกำลังเดินออกจากจุดเกิดเหตุ
แล้วเพื่อนบ้านก็พยายามที่จะเข้าไปช่วยเหลือ
แต่คนร้ายหันมามองแล้วก็มีอาวุธปืนในมือด้วย
ก็กลัวสิคะก็กลัวว่าจะโดนยิงด้วย

ตัวเองก็เลยมาดูนางสุภาพ
ปรากฏว่าเสียชีวิตแล้วก็เลยโทรแจ้งตำรวจค่ะ เสียงปืน ใช่ไหม คือ ตอนนั้นผมนอนอยู่ในบ้านกำลังจะตื่นพอดีได้ยินเสียงโวยวายว่าช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย แล้วก็เขาก็คงวิ่งรอบรถวิ่งรอบรถเสร็จปุ๊บทีนี้เขาคงวิ่งไล่ยิง นะครับผม สามนัด เห็นครับ อืม ครับ อืม อืมได้ยินได้ยินเสียงปืนกี่นัดฮะ ครับแล้วแล้วเห็นเห็นคนคนร้ายไหมเป็นเป็น
ตอนนี้เนี่ยมันมีสองกระแสข่าวนะครับ
คุณผู้ชมกระแสข่าวหนึ่งบอกว่า
ธอมคนร้ายรายนี้มาติดพันกับน้องสาว

อีกกระแสข่าวหนึ่งเนี่ยน้องสาวบอกว่า
ให้การกับตำรวจแบบนี้นะบอกว่าคนร้าย
น่าจะเป็นสาวธอมที่มาติดพันกับพี่สาว
เพราะว่าก่อนหน้านี้พี่สาวก็บ่นให้ฟังว่า
ธอมรายนี้มายืมเงินแล้วก็ไม่ยอมใช้คืน
ซึ่งตัวเองก็เคยต่อว่าสาวธอมคนดังกล่าว
กระทั่งมีปากเสียงกันอย่างรุนแรง
แต่คนร้ายก็ไม่ได้ทำร้ายตัวเองนะตอนนั้นนะ
ต่อมาตำรวจสายตรวจสพรัฐนาธิเบสค่ะ
ที่สุดแล้วก็สามารถสกัดจับหญิงอายุ ห้าสิบเจ็ด ปี

โดยจับได้ที่บริเวณหน้าร้านอาหารแห่งหนึ่ง
ริมถนนเลี่ยงเมืองนนทบุรีสนามบินน้ำ
ขณะที่นั่งรถแท็กซี่สีเขียวเหลืองหลบหนี
แต่จังหวะที่ตำรวจให้คนร้ายลงจากรถ
พบว่าคนร้ายพยายามที่จะหยิบอะไรบางอย่างในถุงกระดาษ

จนทำให้อาวุธปืนที่อยู่ในถุงใบนั้นแหละค่ะ คือกระสุนเนี่ยถูกที่โคนขาซ้าย
ของคนร้ายหนึ่งนัดมันลั่นนะคะ
ตำรวจเขาก็เลยนำตัวคนร้ายส่งโรงพยาบาลพระนั่งเก้า

คนขับรถแท็กซี่คนที่รับผู้โดยสาร
มาจากปากซอยนนทบุรี สี่สิบหก ตรงข้ามสำนักงานกองสลากกินแบ่งรัฐบาล
โดยคนร้ายเนี่ยนะคะคนขับแท็กซี่บอกว่า
คนร้ายให้ไปส่งที่สถานีขนส่งสายใต้
และสอบถามราคาเหมาแท็กซี่เพื่อจะให้ไปส่งที่จังหวัดชุมพร
แต่คนขับรถแท็กซี่เขาปฏิเสธ
ระหว่างทางคนร้ายพยายามที่จะล้วงหาอะไรบางอย่างในถุงกระดาษตลอดเวลา
กระทั่งถูกตำรวจสายตรวจเรียกให้จอดเพื่อตรวจค้น
และคนร้ายพยายามที่จะขัดขืนการจับกลุ่ม

แท็กซี่พลเมืองดีรายนี้ก็ถูกคนร้ายบอกว่าอย่าจอดอย่าจอดนะ
คือขอร้องแต่ว่าพี่แท็กซี่ก็บอกว่าแหม
ไม่จอดได้ไงดิฉันไม่ได้ทำอะไรผิดนี่
ก็เลยจ่อสุดท้ายก็ถูกจับกลุ่มได้แบบนี้เนี่ยนะคะ
เอาล่ะเบื้องต้นพนักงานสอบสวน
โรงพักรัฐนาธิเบศนะคะได้มีการแจ้งข้อกล่าวหา
คือพกพาอาวุธปืนเข้าไปในเมืองโดยไม่ได้รับอนุญาต
และจะมีการประสานพนักงานสอบสวนสพบังใหญ่
อายัดตัวที่โรงพยาบาลเพื่อนำตัวผู้ต้องหารายนี้

พอไปตรวจสอบประวัติสาวธอมรายนี้แหม
เคยนี่คุณพบว่ามีประวัติเคยรับการรักษาอาการทางจิตประสาท
ช่วงเดือนตุลาคม ห้าเก้า ถึงพฤศจิกายน ห้าเก้า